เรื่องไล่ล่ายาเสพติดมาอีกแล้ว
กระบะคันนี้แหกด่านฝ่าด่าน
แล้วเดี๋ยวดูวินาทีไล่ล่าและทายซิ

มันมีเยอะสักเท่าไหร่ทั้งกี่สักกี่กิโลกันเชียว
ไปไปไป
ได้ไหม เปลือดหยัดแปร ใช่จะมือแล้วครับเปลือดเปลือด อะไรนี่ป้า
หนีไหม หนีทำไม ตกใจครับ

เป็นยาไอนะครับไม่ทราบเหมือนกันครับผม
ผมให้เขารับจ้างขับรถมาครับ
โอ้โหดูถุงก่อนดูถุงก่อน

นี่คุณผู้ชมให้ดูทั้งสองมุมเลยนะ

แหมเห็นกระบะน่ะตำรวจบอกว่าให้ลดกระจกลง
กระจกหน้าลงกระจกหลังก็ลดกระจกลง
แต่ดูท้ายท้ายกระบะเหมือนกับเนียนกริ๊บ

ใช่ตำรวจไปไปซ้ายเลย
แต่ไอ้จังหวะตอนที่ซ้ายเลยมันไม่ซ้ายเลยสิเหยียบคันเร่ง

นี่ตรงสี่แยกควนลังนะถนนสายเอเชีย

เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้ก็สับอย่างไวไล่ตามอย่างเร็วค่ะ
แล้วตามไปได้ไม่ไกลคือเขาหนีไปได้ไม่ไกล
หนีไป ไม่ไกลที่ว่านี่เป็นสิบโลเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่จับตัวได้ที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอนาหม่อมค่ะแหม
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วตำรวจเขาก็ค้นท้ายรถกระบะ
ไปเจออะไรบ้างสิ่งที่ช็อกสิ่งที่ตกใจ
ตอนแรกคือเขาบอกเป็นอะไรนะยาไอซ์ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
สรุปคือทราบหรือว่าไม่ทราบปรากฏว่าเปิดดูเป็นเฮโรอีนค่ะ
แท่ง เนี่ยอยู่ในถุงแบบนี้ค่ะ
มีทั้งหมดเจ็ดใบน้ำหนักรวมเป็นร้อยกิโลกรัมนะ
มูลค่าถ้าเกิดคิดเป็นมูลค่าเขาบอกว่าห้าสิบล้านอะ
แล้วก็รวบตัวคนขับเอาไว้นายบือราเฮงสาเหมาะอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เจอยาเสพติดเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
ต้องขยายผลจับกลุ่มได้จับกลุ่มนายอับดุลฟาตะอาแวร์
พร้อมกับฟอร์ดสีขาวฟอร์ดสีขาวเป็นรถนำทาง
แต่ว่าตอนที่เพื่อนโดนจับหนีเลย
รถนำทางหนีก่อนเลยไปกบดานอยู่ที่รีสอร์ท

ตำรวจก็รวบตัวทั้งสองคนไปสอบสวนไปขยายผล
เครือขายยาเสพติดทั้งคู่ก็ซัดทอดนะ
บอกว่าได้รับการว่าจ้างจากนางสาวโรฮยาเจ๊ฮะ
เป็นชาวอำเภอสุไงโกลกที่นราธิวาสนี่แหละ
บอกว่าให้เอายาเสพติดมาส่งจากเพชรบุรี

ทั้งคู่ก็ยอมรับนะคะว่าเคยลำเลียงเฮโรอีนมาแล้วหกครั้ง
รอบนี้รอบที่เจ็ดแล้วนะแล้วค่าจ้างครั้งหนึ่งอะดอม
เงินมันล่อตาล่อใจมากครั้งหนึ่งได้สี่แสนห้าแสนเลยนะ
โอ้โหถึงว่ายอมเสี่ยงขับพุ่งแหก ด่านไปแบบนั้น ใช่
แล้วทำมาแล้วหกครั้งได้ไปแล้วเท่าไหร่คุณผู้ชม
เคยมีประวัติต้องโทษคดียาเสพติดมาด้วย
แล้วหลังจากนั้นนะคะตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ผู้หญิงที่โดนซัดทอดนางสาวโรฮยาผู้ว่าจ้าง
แล้วก็ตามจับได้ที่บ้านพักในอำเภอสุไงโกลก

ตำรวจแจ้งข้อหาแปลว่าตอนนี้ สามคนแล้วนะ
รวมคนนี้ด้วยนี่ที่อยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ
ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เฮโรอีนมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
เฮโรอีนล็อตนี้เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าหลุดออกไปได้
มูลค่ามันจะเพิ่มอีกเป็นสิบเท่าตัวเลยนะ

ที่การทำงานของเจ้าหน้าที่ขยายผลแล้วก็จับกลุ่มได้นะคะ
โอ้โหมีแทบจะทุกวันเลยนะ ขบวนการขนยาเนี่ยคุณผู้ชมอืม